วันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเช็คกันหน่อยแล้วกัน
สำหรับคนในวงการบันเทิงที่ชอบเสี่ยงดวง
ประกาศสลากินแบ่งรัฐบาลออกมาเรียกว่าไม่กี่นาที
ต้องไปส่องดูหน่อยว่ามีใครดวงดีดวงเห็งกันบ้างนะคะ

หลังจากที่ลูกสาวน้องนะคะให้โชคมาสิบงวดติด
แต่วันนี้คุณแม่เอิญต้องสดแห้วซะแล้วค่ะคุณ
เพราะว่าโพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ไม่ตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกงวดนี้
เช่นเดียวกับนี่เลยอีกหนึ่งคน
ดูคลิปนี้ก็รู้ว่ารับประทานลอตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้ว

พร้อมกับแคปชั่นที่เขียนว่า
ทานเก่งดีนะกินซะเลย
เรียกเสียงฮือฮาจากคนในโซเชียลมากนะคะ
แต่ว่ามีอยู่หนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเป็นทุกขลาบจริงก็คือ
พี่นางสิริพรอำไพพงศ์
โชว์ไปเลยลอตเตอรี่เป็นปึกสิบห้าใบ
รางวัลเลขท้ายสองตัว

เห็นว่าซื้อชุดเป็นสิบห้าใบนะ
คิดไปคิดมานี่โอ้โหถูกเยอะเหมือนกันนะคะเป็นแสน
นมา คือก่อนหน้านี้พี่นางสิริพรก็ถูกมาแล้วอะห้าแสนครึ่งล้านอะ
คือถูกบ่อยมากเลยก็ถือว่าเป็นทุกขลาบก็แล้วกันนะพี่นางเนาะ
คือพี่นางเนี่ยเป็นคนมีดวงเรื่องของอะไรแบบนี้มาก
เพราะฉะนั้นแล้วงวดต่อไปเดี๋ยวขอตามพี่นางดีกว่า